นอนค่ะสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้คือดูแลรักษาความสะอาดทั้งตัวเราเองแล้วก็ในบ้านด้วย บางคนบางคนบอกว่าอยู่ในบ้านไม่เห็นเป็นไรเลยบ้านเราจริงๆบ้านเราน่ะเชื้อโรคเยอะเลยนะคุณผู้ชมก็ต้องหาวิธีทำความสะอาดกำจัดเชื้อโรคกันให้ดีวันนี้มีเคล็ดลับและคำแนะนำในการดูแลบ้านอย่างไรให้ปราศจากเชื้อโรคมาฝากเป็นวิธีการ ครับ

ก็มีคุณสมบัติในการขจัดคราบฝังแน่นคราบสกปรกต่างๆในใย ผ้าแล้วก็สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ดี วิธีการคือผสมน้ำยาซักผ้าขาวกับน้ำเปล่าเจือจางหน่อยแล้ว ก็ชุบกับผ้าคีริ้วผ้าที่เราใช้เช็ดพื้นเช็ดโต๊ะนี่แห ละมาทำความสะอาดได้บางทีน้ำยาพวกนี้มันก็จะมีกลิ่นหอมถูกไหม มันก็จะเป็นอืม อา เออ ครับเออกลิ่นหอมที่
ละกันผ้าห่มที่นอนหมอนมุ้งอะเอาไปพึงแดดบ้านเราแดดดีอยู่แล้ว
นี่ก็เป็นวิธีการฆ่าเชื้อโรคแบบธรรมชาติธรรมชาติประหยัดและปลอดภัย
วิธีที่สี่นะคะเปิดหน้าต่างระบายอากาศค่ะ
ให้ลมมันโกรกหน่อยให้อากาศถ่ายเทนะ
สกปรกต่างมันก็จะได้ไหลเวียนออกไปไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค
ครับ วิธีต่อมาง่ายอีกเหมือนกันสบู่ค่ะสบู่ล้างมือนี่แหละ
วางเอาไว้ทุกจุดที่มีก๊อกน้ำนะคะเพื่อให้เราได้ล้างมือบ่อย
ล้างมือด้วยสบู่นี่แหละเพราะว่าสบู่มันจะมีสารทำความสะอาดหรือดีเทอร์เจ
แล้วก็สารลดแรงตึงผิวหรือ surfactant มันจะทำให้สิ่งสกปรกที่ติดในมือของเราเนี่ย
หลุดออกไปเราก็จะปราศจากเชื้อโรคก็ป้องกันได้อีกทางหนึ่งนะคะ
วิธีที่หกเรื่องของการทิ้งขยะค่ะคุณผู้ชมอันนี้ย้ำแล้วย้ำอีก
พูดกันไม่รู้กี่ร้อยกี่พันครั้งคือถ้าแยกขยะได้ก็เป็นสิ่งดี
แต่ก็ไม่ใช่แค่ย้ำเตือนที่บ้านเราเนาะเพราะว่าการแยกขยะมันก็ต้องแยกกันเป็นทุกระดับ
ในครอบครัวชุมชนหมู่บ้านสังคมประเทศอำเภอก็ว่ากันไปเพราะไม่งั้นเนี่ย
แยกไปแล้วมาทิ้งรวมกันมันก็ไม่ได้อยู่ดีครับแต่ต้องย้ำกันเรื่องของหน้ากากอนามัยนี่แหละ
ต้องแยกให้เป็นถุงเฉพาะเลยถ้ามีถุงแดงแบบนี้คือใส่ต่างหาก
เจ้าหน้าที่เขาจะได้เก็บได้อย่างปลอดภัยนะคะ และสุดท้ายใช้วิธีแบบ การปลูกผักค่ะ ครับ ฮะ
ปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ใครมีระเบียงบ้านเล็กก็ปลูกใส่กระถางแบบนี้ได้
พอมีพื้นที่เล็กนะคะก็สามารถปลูกได้เหมือนกันเพราะว่าหนึ่งเราจะได้ไม่ต้องไปเสี่ยงไปตลาด
ไปรับเชื้อหรือว่าไปซื้อผักที่มีสารเคมีอะเจ็ดวิธีง่ายนี้นะคะก็นำมาแชร์นำมาฝากกัน
เชื่อว่าน่าจะได้ประโยชน์กันบ้าง สุดยอดแม่บ้าน ใช่สุดยอดแม่บ้านช่วงนี้เราอยู่บ้านเยอะไง
เราอยู่บ้านเยอะเราก็ดูแลบ้านดูแลบ้านไม่พอเอาดูแลตัวเอง